เมาฟังทางนี้หน่อยนะคะ หนุ่มๆก็ดีสาวๆก็ได้
ใครที่เป็นสายปาร์ตี้สายดื่มเป็นคนชอบดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยนะคะ
ก็ถ้าดื่มแล้วดูแลตัวเองได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ
ดื่มแล้วขอให้เดินกลับบ้าน อย่าคลานกลับบ้าน ครับ
สาวใหญ่เมืองโคราชค่ะกินเหล้าเมากลับบ้าน
ขี้เกียจเปิดประตูอะมุดลอดรั้วเข้าไปแล้วกัน
ทำยังไงล่ะคะหัวติด หัวติดรั้วอยู่เกือบสิบชั่วโมงอะ
เกือบตายอะพี่ก๊อฟ โอ้โห
คือเมาเบอร์ไหนคะ พี่ คะ เอา เข้าไป ยังไงครับพี่ฮะ
เนี่ย คือผู้สื่อข่าวลงพื้นที่นะคะเป็น
บ้านปอบิดตำบลคูขาดในจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
นายพยาวรอดชีวาญาติของนางอารีเนี่ยเล่าให้ฟังว่า
นางอารีคนนี้หัวติดคนนี้ บ้านเนี่ยอยู่หลังบ้านเขา
สักประมาณหกโมงเย็นตัวเขากับภรรยาจะออกไปนอนเฝ้าร้านค้าในหมู่บ้าน
แล้วก็จะล็อกกุญแจประตูรั้วเอาไว้
ถ้านางอารีกลับบ้านหลังจากที่ประตูล็อกแล้วเนี่ย
มักจะลอดซี่เหล็กประตูบ้านแบบนี้ค่ะเข้าบ้านประจำเลย
ที่ผ่านมาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ช่วงเช้าตรู่เมื่อวานกลับมาบ้าน
ตกใจเลยอะรีบจับตัวภรรยาบอกว่าเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่หน้าประตู
ตอนแรกก็เอ๊ะหมาหรือเปล่า พอขยิบเข้าไปดูใกล้ๆอีกนิดเอ้าคน
แต่คือเป็นคนที่เขารู้จักก็คือนางอารีนี่แหละค่ะประเด็นสำคัญคือหายใจแผ่วแล้ว
เลยรีบโทรแจ้งกู้ภัยมาช่วย ส่วนนางอารีเนี่ย พอกู้ภัยมาช่วย
ส่งหาหมอหาอะไรเสร็จก็กลับมารักษาตัวที่บ้านนะคะ
คุณหมอก็ทำแผลให้แล้วก็ให้ยาแก้ปวดมากินก็ยังมีอาการปวดแผลอยู่บ้าง
ขาชาขยับไม่ได้แถมเธอยังมีลูกชายวัยสิบขวบช่วยดูแลด้วย
นางอารีเล่าให้ฟังค่ะบอกว่า ก็คืนนั้นน่ะไปร่วมวงสังสรรค์กับเพื่อนในหมู่บ้านไง
ทีนี้จังหวะจะกลับบ้านก็ทำแบบเดิมก็แทรกตัวเข้ารั้วทำอยู่ทุกวัน
คือปกติเขาจะเดินเดินแทรกได้เหรอ ใช่ค่ะเขาผอมเนี่ยมันจะมีรั้วซี่หนึ่งที่กว้างเห็นไหมคะ เออ ก็คือตัวเขาผอม อันนี้คือตัดไปแล้วล่ะนี่นี่นี่ นี่อ่า
ก็จะแทรกเข้าได้แนวตะแคงเนี่ยเข้าได้ปกติ ทีนี้วันนั้นเนี่ย อ่า
ลอดเข้าไปครึ่งตัวแล้ว หมดแรง อยู่อยู่ก็หมดแรงค่ะ ครับ
ขยับไม่ได้ค่ะจะร้องให้คนช่วยก็เสียงไม่ออกเพราะว่าหัวทับตัว
อยู่ ก็ต้องรอให้คนมาเห็นเท่านั้นแหละค่ะ จนมันผ่านไปหลายชั่วโมงคือมันกลางดึกอะค่ะ
คนก็หลับเข้าบ้านกันหมดแล้วหลายต่อหลายชั่วโมงนะคะ
จนช่วงเช้านี่แหละค่ะถึงมีคนมาเห็น ตอนแรกเขาบอกคิดในใจเลยนะว่า ไม่รอดแน่ ๆ เลย
แต่สุดท้ายก็เคราะห์ดีที่รอด กระนั้นเลย ลอง ลดอาการดื่มดูบ้างนะคะอืมเนี่ยฮะ
ลูกชายก็ยังเล็กเนาะ รวมถึงเราเราอาจจะลองคุยกับนายพยาวดูนะว่า
หรือว่าไม่ต้องกลับบ้านดึกหลังหลังประตูปิดหรือชวนเพื่อนมากินที่บ้านหรือ
คือหาทางออกอะค่ะ อย่ากลับบ้านวิธีนี้เลยนะครับ
สงสารลูกต้องมานั่งดูแลแบบนี้นะครับ